ลุงอายุหกสิบสี่ปีแกตกใจมากเลยค่ะ
กะว่าจะทำไปปลูกสวนปลูกฟักปลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขุดลงไปสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
จอบมันไปงัดอะไรมันติดมันไม่ขึ้นค่ะ
พยายามงัดขึ้นมาตอนแรกคิดว่าเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้
แต่พอไปดูใกล้ตกใจมากค่ะมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสุดท้าย
เนี่ยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบนะคะ
สวนของแกอยู่ที่ซอยโรงช้างในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
พอไปตรวจสอบเนี่ยนะเห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการกั้นไว้ไง
เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยคุณคะดูสิ
เอายางมาวาง ถูกต้อง ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเอายางวางแบบนี้ระเบิดเหรอ
เจ้าหน้าที่ตอนแรกไปพบระเบิดสองลูก
ลูกแรกเป็นระเบิดลูกเกลี้ยงหนึ่งลูกก่อน
ลูกที่สองเป็นระเบิดน้อยหนาอีกหนึ่งลูก
สแกนไปตรวจเพิ่มเติมกระทั่งไปพบอีก
พบระเบิดเพิ่มคือระเบิดลูกเกลี้ยงอีกหนึ่งลูก
อยู่ในถุงพลาสติกเพราะฉะนั้นนับรวมแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยระเบิดเก้าลูกนะคะ
สภาพสนิมเกลอะเลยค่ะแล้วก็มีดินเกาะอยู่ด้วยนะคะ
ที่นี่เนี่ยลุงเจ้าของสวนนะชื่อว่าลุงไลแก้วปิกอายุหกสิบสี่ปี
ลุงไลบอกว่ามาเช่าที่ดินผืนนี้ได้ประมาณสองเดือนเสร็จเอง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขณะขุดดินขุดดินลงไป
ปรากฏว่าจอบเนี่ยมันงัดก้อนดินขึ้นมางัดทางงัดอะคุณ
งัดขึ้นมามีวัตถุกลมกระเด็นขึ้นมาโดนขา
ตอนแรกคิดว่าเป็นขาโต๊ะ แต่พอหยิบขึ้นมาดูเท่านั้นแหละค่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่มันคือลูกระเบิด
พอมองไปในหลุมมันมีอีกหลายลูกนี่หว่า
ตกใจแทบช็อกค่ะรีบโยนทิ้งเลย
เพราะตอนนั้นแกก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกระเบิดที่พบ
มันยังสามารถใช้การได้หรือเปล่าสภาพมันสมบูรณ์หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทำคือวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
แล้วรีบโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยกู้ชีพ
แล้วก็หน่วย อี โอ ดี ตำรวจให้มาเก็บกู้วัตถุระเบิดแบบนี้ค่ะ
ขุดหลุมปลูกฟักทอง อืมแล้วไปเจอ จอบลงดังแก๊กเลย ฟักทองต่ออีก ไปเจอนี่ใส่ ป๊าบเลยแหละไม่แค่ก็ กระเด็นมาหาตีนเลย ครับ อ่ากระเด็นมาหาตีนเลย

โอ้เล่าไปก็ตื่นเต้นไป เออตื่นเต้นนะเป็นเราเราก็ตื่นเต้นทีนี้
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
กับลูกระเบิดจังเลยทำไมมันถึงไม่ระเบิด
นี่ไงลุงไลแกบอกว่าแกมีของดีคุณคะนี่ไง
ปลอดภัยไม่โดนระเบิดขออนุญาตบอกนะคะ
โชว์เลยแกบอกว่าของดีต้องโชว์สินะ

หลวงพ่อเกิดวัดโพแทน
หลวงพ่อรอดเกจิอาจารย์ชื่อดัง

ช่วยให้แกนะแกยกมือท่วมหัวประนมมือแบบนี้ค่ะ
ลุงอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ หกสิบสี่ใช่ไหม หกสี่
ระเบิดเก้าลูก เก้าลูกเออ
จดเก่งคนนี้ เอากันแต่หัววันเลยใช่ไหม
อายุหกสิบสี่ระเบิดเก้าลูก